อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องที่คุณแม่ท่านหนึ่งออกมาโพสต์
เรื่องราวของลูกชายอายุสามขวบหลับอยู่ที่พื้น
คือไม่ได้นอนบนเตียงไงคะเป็นการเผลอหลับไป
หลังจากนั้นกลางดึกค่ะร้องไห้จ้าเลย
ก็บอกว่าเจ็บหูซ้ายเจ็บหูซ้ายร้องแบบนี้
คุณแม่ก็เลยไหนดูซิเปิดออกมาดูโอ้โห

ตะขาบไฟ เข้าไปอยู่ในหูน้อง
เข้าไปอยู่ในหูน้อง

แล้วหูน้องบวมขนาดนี้ไปโรงพยาบาล
กลางดึกเลยนะคะนี่เป็นภาพที่คุณแม่โพสต์
ภาพหูของลูกชายอายุสามขวบที่ตะขาบไฟมันเข้าไปอยู่ในหู

เนี่ยตัวนี้ตัวนี้คือตัวที่ออกมาหลังจากไปหาคุณหมอแล้วนะคะ
คุณแม่เขียนข้อความไว้แบบนี้ค่ะ
ลูกบ้านไหนเคยโดนตะขาบไฟตัวเล็กเข้าหูแล้วไปกัดในหูบ้างคะ
มีอาการแพ้แบบไหนบวมกี่วัน
น้องไปหาหมอแล้วพยาบาลใช้น้ำมันมะกอกหยอดแล้วก็ดึงออกมา
สิ่งที่คุณแม่โพสต์ออกไปเป็นการถามเพื่อนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย

เพราะว่าหลังจากไปหาหมอแล้วคุณหมอก็ให้กลับบ้านมา
แต่ว่าคุณแม่ก็ยังเป็นห่วงลูกอยู่ว่า

กลัวน้องปวดกลัวน้องทรมานเนี่ยนะคะ

กับลูกชายวัยสามขวบนะคะ
จริงไม่ได้นอนตรงหน้าห้องน้ำนะ

และหลังจากนั้นลูกชายก็เผลอหลับไป
ก็เลยไม่ได้ย้ายลูกไปในที่ที่ควรจะนอน
และจุดนั้นมันอยู่ใกล้ห้องน้ำตะขาบเขาชอบอยู่ที่ชื้นอยู่ที่เย็นเนี่ยนะคะ
ระหว่างนั้นพอลูกชายหลับไปแป๊บนึง ร้องไห้ขึ้นมาเลยค่ะ
เสียงดังแล้วบอกเจ็บหูซ้ายเธอก็เลยเอาไฟฉายมาส่องดู
พบว่าในรูหูด้านซ้ายมันบวมแล้วนะมันแดงแล้วนะ
และภายในหูมีหางตะขาบสีแดงโผล่ออกมาดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก

เพราะว่าปกติคุณแม่เห็นตะเข็บเดินอยู่ในบ้านบ่อยครั้งเป็นเรื่องปกติ
ด้วยความตกใจค่ะพยายามเอาแหนบคีบออกมาด้วยตัวเอง
ยิ่งแห่ยิ่งคีบตะขาบมันยิ่งดิ้นเข้าไปในรูหูของลูก
ทำอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วลูกก็ยิ่งร้องเนี่ยนะคะ
พยาบาลพอไปถึงพยาบาลใช้น้ำมันมะกอกหยอดลงไปในรูหู
ตะขาบมันไต่ออกมาเลยค่ะ มันวิ่งออกมาเองเลยนะคะ วิ่งออกมาเลยนะ
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นคาดว่าตะขาบตัวนี้มันจะเดินออกมาตามท่อ ในห้องน้ำนั่นแหละนะคะ
ส่วนอาการล่าสุดของน้องตอนนี้ก็ถือว่าคุณหมอก็ให้ดูอาการอยู่นะคะ อืมอืม อ๋อแล้วมันตัวมันมันตัวค่อนข้างใหญ่นะไม่ใช่ ตัวเล็กค่ะโอ้ คุณ คุณอ่านไป ผมก็คันหูไปนะ เออไม่เริ่มมันเข้าหูแล้วทำยังไงดี อืมอืม อืม นะครับขอให้ น้องปลอดภัยนะคะ อย่าเป็น อะไรเลยสงสาร จังเออจริง ใช่ค่ะ ที่ บ้าน ดิฉันมีขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ
นี่แหละขนาดอยู่ชั้นสองนะแล้วเราก็ปิดอย่างดีก็ยังก็ยังไถขึ้นมา ดูกันดีนะ
ระวังกันด้วยโดยเฉพาะเด็กนะครับ